ถึงช่วงของปีใหม่ของขวัญที่เขาชอบให้กันอย่างหนึ่งคือเรื่องของเค้ก

น้องจากวิทยาลัยอาชีพที่จังหวัดสุรินทร์เขารับจองเค้ก
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนนี้มีคนจองเข้ามาสองหมื่นสี่พันปอนด์

เขาก็เลยแบบระดมน้องที่เป็นนักศึกษาที่เป็นนักเรียนที่นี่
ปาดเรียบมาก ร่วมกันทำโอ้โหคนสั่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สองหมื่นสี่พัน ปอนด์
ดีจังเลยนะ ดีจังเลยนะฮะก็ใกล้ปีใหม่แหละ
นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุมรินทร์
เขาต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนั่งทำเค้กกันมือระวิงเลยนะ

คือแบบจะปีใหม่แล้วอะก็เลยแบบเขาได้เงินไงก็เลยแบบเออมาร่วมกันทำนะฮะ
เพื่อผลิตให้ทันยอดจองตอนนี้นะณตอนนี้นะสองหมื่นสี่พันปอนด์
เค้กอาชีวะสุรินนั้นขายดีเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่อร่อยมาก

เลือกกันเลยหลายรสชาติจะมีครีมวานิลาแยมผลไม้ครีมกาแฟ
เค้กใบเตยมีหมดเลยครับนะฮะนอกจากผลิตเค้กตามใบสั่งจองแล้วเนี่ย
ยังนำเค้กไปวางขายหน้าประตูทางเข้าของวิทยาลัยด้วย
ราคาขายเท่ากันกับที่สั่งคือปอนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะทำให้มีประชาชนนี่
ไปนะครับ คำถามคือแล้วเอาใครมาทำก็เป็นนักศึกษาที่ทำเค้กนี่แหละ
นะฮะเขาก็เรียนวิชาสาขาต่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำอาหาร
ก็ไปทำกันแบ่งการทำงานเป็นสามกะกะละประมาณแปดชั่วโมง

ฝ่ายนี้ไปแต่งหน้าเค้กฝ่ายนี้ไปบรรจุลงกล่อง
แต่ละวันนะต้องผลิตเค้กให้ได้ เจ็ดพันถึงแปดพัน ปอนด์
ไปถึงนู่นเลยสักประมาณเที่ยงคืนก็ได้ชั่วโมงละยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ค่ะ
ก็สามารถสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมให้กับน้องๆนักศึกษาก็นำไปเป็นทุนการศึกษาไปแบ่งเบาภาระครอบครัวละกันนะครับ
ส่วนรายได้จากการขายเค้กเขาทำยังไง ส่วนหนึ่งเนี่ยวิทยาลัยจะมอบให้กับเหล่ากาชาติ
อีกส่วนหนึ่งนำเข้าไปยังมูลนิธิวิทยาลัยอาชีวศึกษา
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่เรียนดี โอ้โหดีมากเลยอะ อืม
คือนอกจากทำให้คนที่ไป ทำแล้วได้เงินแล้วเอาไปต่อประโยชน์ได้อีกแบบคือได้ เงินได้ ประโยชน์ใช่
เยอะแยะมากมายแล้วดูเค้กเขาน่ากินมาก